จะเห็นว่าพวกสัตว์น้อยใหญ่ที่มันมีขนมันจะอุ่นหรือเปล่า
เพราะมีขนอยู่แล้วใช่อาจจะคิดแบบนั้น
จริงมันก็มีความหนาวเหมือนกันอย่างสัตว์น้อยตัวหนึ่งคุณผู้ชม
มันไปมุดอยู่ใต้รถคันนี้ทำให้เจ้าของรถเขาไปไหนไม่ได้เลย
วุ่นวายกันทั้งจังหวัดแล้วคุณผู้ชมมาควานหาเจ้าตัวน้อยนี้จะเป็นตัวอะไร

นี่ไงเสียงมาก่อนเลยเนี่ยโอ้โห
วน้อยแมวน้อย
ใช่ค่ะน้องแมวเนี่ยไปมุดอยู่ใต้รถคันนี้นะคะ
เนี่ยค่ะก็มีเจ้าหน้าที่นะเขามาด้อมมองก้มเงย
มาดูมามุดมาตามหาว่าน้องแมวเนี่ยไปซุกอยู่ใต้รถได้ยังไง

รองผู้ว่าจังหวัดนครศรีธรรมราช
ท่านรองถาวรวัดคงแก้ว
ท่านรองท่านก็เสร็จภารกิจนะกำลังจะขับรถไปธุระต่อ

ก็ยังหาไม่เจอนะว่าแมวเนี่ยมันไปมุดซุกอยู่ตรงไหน
ท่านรองก็เลยทิ้งรถคันนี้ไว้เลยละกัน
แล้วก็ไปปฏิบัติภารกิจอื่นต่อไป
ปล่อยให้พี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยกันค้นหานะคะ
แต่งานนี้เนี่ยยังไม่เห็นแม้แต่หางเลยนะคะ
ยังเลยคุณมันมุดอยู่ไหนสักที่นึงได้ยินแต่เสียงเมียวมาแบบนี้
ไม่ใช่แค่เจ้าที่กูภัยไม่ใช่แค่พี่เจ้าหน้าที่
ทางผู้แทนทางหน่วยงานราชการเท่านั้น
ชาวบ้งชาวบ้านก็มาจ้า

ก็ดูค่ะดูอะไรล่ะถ้าไม่ใช่ทะเบียนรถน่ะ

สักนิดนึงได้ไหม ทะเบียนอะไรมองไม่ชัด อะไร เฮ้ย มันได้อยู่แล้ว ไม่อยากให้โฟกัสไม่อยากให้โฟกัสตรงนี้ เป็นโลกของ

ขับไปปฏิบัติภารกิจอยู่ตลอดเผื่อว่าเห็นก็จะได้มีการดูนะรู้เอาไว้อ่ารถท่านรองผู้ว่านะท่านไปปฏิบัติภารกิจเลขทะเบียนก็คือกไก่ลอลิงห้าหกศูนย์แปด เป็นรถที่แม อ๋อ
มาซุกหลบหนาวอยู่คันนี้ บอกว่า ก็ฝากบอกแมวทั้งหลายนะ ถ้าเห็นรถทะเบียนนี้ไม่ต้องไปซุก
เพราะว่าท่านลองไปไหนไม่ได้แล้วเนี่ย
ต้องใช้รถโดยสารตอนนี้จอดรถทิ้งไว้
เชื่อว่านะพอถึงที่สุดแล้วเนี่ย

ขับรถออกไปไหน ก็จอดทิ้งไว้ท่านก็ไปด้วยยานพาหนะอย่างอื่น อืม